ไปดูบรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
แม้ว่าจะมีฝนตกตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงก็ยังคงเดินทางไปอย่างต่อเนื่อง

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

ผมยืนอยู่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ที่นี่มีกิจกรรมมาตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับ

ติดตามจากบทสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ที่นี่เรายืนอยู่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
วัดเก่าแก่ที่สุดของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีองค์พระบรมธาตุเจดีนะครับ
อายุกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนะคะ
ซึ่งกำลังจะขึ้นเป็นมรดกโลกในปีหน้านะครับ
กิจกรรมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้
วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้รวมใจกันที่จะมาทำพิธี สวดพุทธมนต์ นะครับ
หลังจากนั้นตอนก่อนรุ่งสางตีสี่เราจะทำทำบุญให้ทานไฟ
ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมโบราณมาเป็นพันปีนะครับ

แต่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเรายังคงรักษาแล้วก็สืบทอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
นั่นหมายความว่าเมื่ออดีตสมัยพุทธกาลเนี่ยในช่วงของปีใหม่เนี่ย
เป็นช่วงที่อากาศหนาวนะครับ
ก็มีพระสงฆ์ก็ไม่สามารถออกไปบินทบาทได้นะครับ
พุทธศานิกชนชาวพุทธก็ มาก่อกองไฟเพื่อไม่พระสงฆ์หนาว
แล้วตอนเช้าก็เลยก็ทำอาหารพัฒนาหารเช้าถวายพระสงฆ์ไปพร้อมเลยทีเดียว นะครับ
อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเมืองนคร
นั่นก็คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วก็ตกมาถึงตอนนี้
แต่ว่าไม่สามารถขัดศรัทธาของประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้นะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ภายใต้โครงการของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ร่วมมือกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ภากรทรัพย์แตงถ่ายภาพผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี